ส่วนเรื่องนี้ที่ชนบุรีชาวบ้านเขาฮือหากันเพราะว่าไปเห็นภาพน้องนักศึกษาเทคนิคชนบุรี
ช่วยกันยกรถจักรยานยนต์คือยกรถแล้วก็ซ้อนรถไปอะนึกออกไหม
ซ้อนรถกระบะ ใช่นี่ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์
เอารถ จักรยานยนต์ใส่อยู่บนรถมอเตอ่ ร์ไซ คือใชสา
เหตุเป็นเพราะว่าคือยางเนี่ยเขาจะเอาไปปะอยู่แล้วคือยางมันเสีย
แล้วกลัวว่าถ้าแบบขี่ไปเรื่อยมันจะไปบดยางจนพัง
ก็เลยเนี่ยเอาขึ้นยกขึ้นรถแบบนี้เลยนะคะ
เนี่ยมันก็เลยเป็นคลิปภาพที่ใครเห็นแล้วเขาก็แบบ
อะไรกันนี่นี่คือคลิปรถจักรยานยนต์แล้วมีรถจักรยานยนต์อีกคันนึงวางอยู่บนเบาะหลัง
และก็มีหนุ่มคนนึงคอยเนี่ยค่ะนั่งประกบเอาไว้เพื่อนอีกสองคันก็ขี่ตามกันไป โอ้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสายหนองชากเนินโมกอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีค่ะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาก็บอกว่าอุ้ยเก่งจริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์นะคะ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ทีแรกน้องนักศึกษากลุ่มนี้ขี่รถผ่านหน้าร้านไปก่อน
สักพักก็เห็นช่วยกันถีบรถคันที่ยางรั่วเนี่ยกลับมาที่ร้านมาขอเปลี่ยนยาง
แต่เผอิญว่าที่ร้านเนี่ยคือไม่มีอะไหล่ไงคะ
เลย แนะนำว่าให้น้องย้อนกลับไปอีกร้านที่ไม่ห่างกัน น้องนักศึกษาเขาก็เลยพูดคุยล้อเล่นกันว่า ค่ะ
เอ้าจะแบกรถจักรยานยนต์ขึ้นซ้อนท้ายไปร้านปะยางที่อยู่ใกล้ดีกว่า
เพราะว่าถ้าขี่ไปทั้งที่ยางมันแบนเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
ขับขี่ลำบากที่สำคัญกลัวจะบดยางแล้วมันจะเสียหายหนักกว่าเดิมนะคะ
เนี่ยค่ะสรุปแล้วก็เลยลงเอยแบบที่เห็นพากันยกรถซ้อนกันไป แล้วก็ไปอี กร้านหนึ่งคือ
คือคนเห็นเขาก็เลยแบบงงว่าโอ๊ยอะไรกันนี่ ค่ะ คือมีความรักในเพื่อนมาก
แล้วก็ไม่อยากให้รถเนี่ยมันพังไปกว่าเดิมใช่แต่ประเด็นคือคือเห็นแล้วก็มีความเอ็นดูเล็กเล็กว่า
เขาช่วยเหลือกันดีนะเพื่อนฝูงแต่มีความเป็นห่วงนะคะคือแบบนี้
มันสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายบนท้องถนนได้เหมือนกัน นะ ค่ะ
ยังไงก็ลองใช้วิธีอื่นดีกว่าไหม นะคะ อะ เออ ค่ะ แล้วก็ถึงมี เพื่อนคอยตามประกบไปอีกสองคันไง คอย